สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้มีสองเรื่องใหญ่ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดทั้งคู่เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ที่สำคัญ
และจะเป็นการพิสูจน์ว่า ท้ายที่สุด ที่เราเรียกกันว่าความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
สองเรื่องนี้จะเป็นตัวอย่างพิสูจน์ให้เห็น
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องคดีสังหารบิลลี่ ซึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิชาวกะเหรี่ยง
ที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ ตั้งแต่ เก้าโมงกว่าวันนี้แล้วครับ
วันนี้เป็นข่าวใหญ่เกือบทุกฉบับ สั่งจับคดีฆ่าบิลลี่ชัยวัฒน์กับพวกอีกสาม
โดนเข้าไปแปดข้อหา ทั้งปล้นทั้งอำพรางศพ ทั้งปล้นทั้งอำพรางศพ
อย่างที่บอกครับ คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้า
อุทยานแก่งกระจานกับพวกรวมสี่ราย เข้ามอบตัว ตั้งแต่เก้าโมงกว่าที่ผ่านมา
มอบตัวในคดีฆาตกรรม นายพอลลี่หรือบิลลี่รักจงเจริญ
แกนนำกะเหลี่ยงของ บางกลอยตั้งแต่ ที่เกิดเหตุตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษา
นี่คือภาพล่าสุดเมื่อเก้าโมงกว่าที่ผ่านมา
คุณชัยวัดคนที่กำลังเดินไปแล้วก็
ให้สัมภาษณ์ไปนั่นแหละครับ นั่นแหละ
ในขณะที่ อีกด้านหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นางสาวพินนภาภรรยาของบิลลี่ เข้าไปยื่นหนังสือต่อ
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธิน อ่าเดี๋ยวเอาภาพนิ่งมาให้ดูอ่าเนี่ย
ภาพนี้ครับ ผู้ชายสูงสูงนี่คือ
คุณสุรพงศ์กองจันทึก ซึ่งเขาเป็นทนายความที่ดูแลชนเผ่าเชื้อชาติ
เกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรมมนุษยธรรมมนุษยชนมานานแล้วครับ
เข้าไปร้องเรียนเพราะ เขาไม่มั่นใจ ว่าหลังจากพันตำรวจโทกรวัตร
ปานประภากร รองอธิบดีขยับขึ้นไปเป็นผู้ตรวจของกระทรวงแล้วเนี่ย
การควบคุมกำกับดูแลคดีนี้ จะเป็นไปอย่างโปร่งใสมีความยุติธรรมที่ตรงไปตรงมา
ในคดีมากน้อยแค่ไหน อ้าวเขาก็ไปนี่ ตรงกลางผู้ชายคนนี้ครับ
คือพันตำรวจโท กรวัตร ที่ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาตลอด
คุณพินนภาเขาก็มีเหตุผลในการที่จะไปร้องเพราะอะไรครับ
เพราะว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
การทำความจริงให้ปรากฏ เป็นไปด้วยอุปสรรคที่ยุ่งยากมาก
กว่าจะได้ข้อเท็จจริงให้ศาลอนุมัติหมายจับได้ ผ่านไปห้าปี
วันนี้พอมีหลักฐานถึงขั้นออกหมายจับได้แล้ว ก็เข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ทำสำนวนส่งฟ้องศาล สิ่งที่ต้องรอคือ
ความคืบหน้าจะไปยังไง เมื่อวานนี้ขณะที่
ถูกออกหมายจับ คุณชัยวัฒน์ไปอยู่ที่เมืองกาญฮะ
ไปร่วมต้อนรับ ติดตามพลเอกประวิตรที่ลงพื้นที่อยู่ที่นั่น
คุณชัยวัฒน์บอกนักข่าวเมื่อวานนี้ว่า ทุกอย่างไปว่ากันตามขั้นตอน
พร้อมให้ความร่วมมือ ไม่ได้กังวล เพราะบอกแล้วว่าไม่ได้ทำ
ไม่รู้เรื่อง นี่คุณชัยวัฒน์บอกนะ
ถัดมาอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณชัยวัฒน์ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์
ปลัดกระทรวงทรัพยากร คุณจตุพรบอกว่าต้องปล่อยให้คุณชัยวัฒน์
ต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม แล้วยังไม่ได้พักงาน
นี่คือในจอนี่คือคุณจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากร
นายกรัฐมนตรีก็ถูกถามเรื่องนี้ ท่านก็พูดเหมือนกันว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
แม้ว่านายชัยวัฒน์จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง และมีประโยคนี้
ยืนยันว่าไม่มีใครช่วยได้ ยืนยันว่าไม่มีใครช่วยได้
ประโยคนี้สำคัญครับฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูต่อว่าจะไปถึงไหน
อีกประเด็นหนึ่งที่คนอยากเห็นความยุติธรรม ตีคู่กันมากับเรื่องของบิลลี่
คือเรื่องของคุณปารีนาไกรคุปครับ เรื่องของปารีนาไกรคุป
วันนี้ก็เป็นข่าวพาดหัวใหญ่ตีคู่กันมากับเรื่องของคุณบิลลี่
สสปารีณางานเข้า สอบุกรุกสปก.
เป็นที่เลี้ยงประสุทธิ์หนึ่งพันเจ็ดร้อยไร่
ที่ราชบุรี อีกฉบับหนึ่งก็มาแบบเดียวกัน
โดนร้องปปชสอบครอบครอง พบทห้า
ข่าวนี้เนี่ยมาจากคุณเรืองไกร
นะเนี่ยเขาไปยื่นร้องต่อปปช.

ในที่สุดพอเป็นข่าวขึ้นมา ก็เป็นประเด็น
คุณปารีณาเนี่ยให้สัมภาษณ์ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าๆว่า
ที่ดินดังกล่าวเนี่ย ได้มานานแล้วเป็นที่ดินที่รัฐบาลโดยกรมป่าไม้อนุญาตเข้าไปทำกินได้
ทำกินมานานแล้วและเสียภาษีเขาเรียกว่าภาษีดอกย่ามากว่าสิบปี
เสียทุกครั้งที่เขาเรียกเก็บ ทำอย่างถูกต้อง
นักข่าวก็ถามว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ได้รับจากสัตว์สรรจากกรมป่าไม้ได้ยังไง
คุณปรินาบอกไม่ได้รับการจัดสรรนะ คือเราสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์แต่จะต้องเสียภาษี
ถามอีกว่าใครเป็นผู้อนุญาตให้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่
คุณปารีณาตอบว่ามันเป็นกฎหมายคือใครเข้าไปใช้ประโยชน์ได้แต่ต้องเสียภาษี
เออ ถ้าฟังอย่างนี้คนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยก็ไปใช้ประโยชน์ได้แล้วเสียภาษีมันง่ายอย่างนั้นเฉลอครับ
มันง่ายอย่างนั้นเฉลอใครก็เข้าไปใช้ที่ดินทำกินได้แต่ต้องเสียภาษี
แล้วนี่ไปครอบครองตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ มันเป็นไปได้ยังไงครับคนฟังเขาไม่ได้กินแกลบกินหญ้านะคุณปรินา
ทีนี้ พอ ข่าวมันออกมา คนที่เกี่ยวข้องใครว่ายังไงกันมั่งล่ะ
รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีทรัพยากรท่านบอกว่าให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เร่งตรวจสอบให้ข้อมูลการได้มา

เป็นการบุกรุกป่าจริงต้องดำเนินการตามกฎหมายนี่รัฐมนตรีท่านพูดไว้กว้างๆ
ต้องไปเจาะถามอธิบดีกรมป่าไม้ คุณอรรถพลเจริญชันษา คุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมป่าไม้ ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ย พูดใกล้เคียงกัน
ต้องตรวจสอบว่าเป็นที่ดินของกรมป่าไม้หรือมอบให้สปก.แล้ว แต่ถึงเป็นที่ดินสปก.คุณปารีณาก็ไม่น่าจะมีคุณสมบัติในการไปครอบครอง ก็ไม่ใช่เก

มาอีกคนนึงคนนี้สำคัญ
เลขาธิการสปก ชื่อคุณวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุข
คุณวินโรธเนี่ยบอกว่าหากเป็นที่ดินสปก ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แต่จะดำเนินการยังไงขอลงพื้นที่ตรวจสอบก่อน

ล่าสุด ได้เรื่องแล้วครับ
ล่าสุดมีรายงานว่า
สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเปิดเผยว่าสปก.ราชบุรีได้ตรวจสอบแปลงที่ดินฟาร์มไก่เขาสน
ที่ของคุณปรินาเนี่ย พบว่าอยู่ในเขตสปกประมาณ หนึ่งพัน ไร่
แล้วก็พบว่านายทวีไกรคุปเนี่ยอดีตสสราชบุรีพ่อของคุณปรินาเนี่ย
มีชื่อเป็นผู้ถือครองมาตั้งแต่ปีห้าสี่จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
นายทวีพ่อคุณปรินาไม่ยอมส่งมอบคืนพื้นที่ให้สปก.
ว่ามีการกระจายพื้นที่ให้ผู้อื่นเป็นนอมินีถือครองที่ดินแทนหรือไม่
เพราะว่ามีอยู่พันไร่แต่จริงครอบครองอยู่ เจ็ดร้อยไร่
ต้องยึดคืนพื้นที่ทั้งหมดทันที ยึดตามอะไรยึดตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.
ที่ สามสิบหกทับสองห้าห้าเก้า ยึดคืนพื้นที่สปก.จากผู้ถือครองรายใหญ่
โดยมิชอบโดยกฎหมาย โดยเลขาสปกต้องเป็นเจ้าพนักงาน
ปฏิบัติตามคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ที่เห็นในจอนี่คือคุณทวีไกรครุป
พ่อของคุณปารีณาจบข่าวเลยครับ อย่างนี้ก็แปลว่าที่ดินต้องถูกยึด
กว่าไร่ ถือครองมานานแค่ไหน แล้วก็กลายมันว่ามาถูกยึด
เพราะว่า ถูกแจ้งความ ถูกไปร้องไปแจ้ง
ทำไมเขาถึงร้องไปแจ้งล่ะครับก็เพราะลูกสาวของท่านนั่นแหละ
เป็นคนที่เรียกว่าเพราะสร้างศัตรูกับเขาไว้เยอะ
แล้วสุดท้ายขึ้นมา ก็ทำท่าว่าจะต้องคืนที่ดิน
เรื่องนี้รัฐบาลต้องเดินให้ตรงนะครับ เพราะคนเขามองว่า
ที่ผ่านมาในทางการเมือง คุณปารีณา ถูกใช้ให้ออกมาตอบโต้
เรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับฝั่งรัฐบาล
มาตอบโต้กับฝ่ายค้านทุกเรื่อง แล้วพอเจอเรื่องนี้ขึ้นมา
คนเขาจะคิดว่าอ๋อเดี๋ยวก็จะมีคนปกป้องช่วยเหลือกัน
รัฐบาลเสียหายนะครับ อย่าลืมว่าความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
คนเขาต้องการมาก ชาวไร่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีที่ทำกิน
ไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆในพื้นที่ป่าเวลานี้ถูกจับดำเนินคดีเยอะแยะไปหมด
แล้วนี่ไปครอบครอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ แล้วถ้าเรื่องนี้ยึดคืนไม่ได้
ผมว่ารัฐบาลอยู่ไม่เป็นสุขหรอกครับ เอาเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ
เป็นเรื่องที่คนสนใจกันมากเรื่องของปารีณาไครคุปครับ
คุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ
แล้วก็เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่คนมองไปว่า
คนที่จะตรวจสอบอย่างรัฐมนตรีช่วยเกษตรอยู่พักเดียวกัน
จะตรงไหมใช่ไหมฮะเอาละครับ
ไม่รู้ล่ะเรื่องนี้คือที่ผ่านมาคุณบุ๊คกับมิ้นก็รู้ว่า
คนจนๆเนี่ยไป ไปปลูกไร่ปลูกนาไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆในพื้นที่ป่าโดนจับหมด
แล้วนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ลอดหูลอดตามาได้ยังไงล่ะ ครับ ครับ เอาละครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ทั้งคดีฆาตกรรมบิลลี่ แล้วก็ที่ดินของคุณเอ๋ปรินา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะรอ